ถามหน่อยว่าณตอนนี้คือคุณลุงที่รู้สึกขุนใจเนี่ย
ขุนใจแค่กับพ่อแม่น้องชมพู่หรือว่าพี่น้องคนอื่นของป้าแตนด้วยคะ
ก็ขุนใจกับพ่อแม่น้องชมพู่ที่ไปออกสื่อนั่นแหละครับว่าเขาสงสัยลุงอะครับ อ่ากับ
กับพี่น้องคนอื่นไม่ได้ไม่ได้รู้สึกตะขิดตะขวงใจอะไรกันใช่ไหมคะ
คือเมื่อวันวันนี้ผมก็ได้พูดผ่านรายการหนึ่งนะครับว่า มันมีประเด็นความขัดแย้งในครอบครัวน่ะ
ซึ่งผมอยากให้พ่อแม่เขาออกมาเปิดเผย ให้ทุกคนได้รู้ว่าเรามีปมความขัดแย้งในครอบครัวน่ะมันเรื่องอะไร
มันใช่ลุงไหมแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะคิดให้ทุกคนคิดว่าเหตุที่เกิดขึ้นในครอบครัวน่ะ
มันสามารถที่จะทำให้คนในครอบครัวเนี่ยคิดจะทำร้ายชมพู่ไหม
ผมอยากให้สังคมเขารับรู้ ซึ่งผมอยากให้แม่เขาเป็นคนอธิบายเรื่องต่าง
คุณลุงที่คุณลุงบอกว่ามีความขัดแย้งในครอบครัวเนี่ยคุณลุงหมายถึงว่าความขัดแย้งนี้จะทำให้มีการใส่ร้ายกัน
หรือหมายถึงความขัดแย้งที่ว่านี้จะทำให้มีคนทำร้ายชมพู่คะ
ก็คือหมายถึงว่าถ้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครอบครัวเนี่ย ปมความขัดแย้งในครอบครัวเนี่ยมันสามารถทำให้คนในครอบครัวที่เป็นญาติพี่น้องเนี่ยไปทำร้ายชมพู่เนี่ยมันเป็นไปได้ไหม
ให้สังคมเขาได้รับรู้ว่าเหตุแค่นี้มันทำเป็นชนวนเหตุที่ทำให้คนในครอบครัวมาสงสัยกันเองเนี่ยมันใช่หรือไม่ใช่
แล้วคนที่มีปมความขาดแย้งน่ะมันใช่ลุงหรือไม่
คุณลุงเอาอย่างนี้นะคะถ้าสมมุติฟังแบบนี้เนี่ยคือความขัดแย้งในครอบครัวมีจริงในมุมมองของลุงพลใช่ไหมจ๊ะ

อ่าและคุณลุงคิดว่าความขัดแย้งที่มีในครอบครัวก็มีมากขนาดที่ว่าอาจจะหมางใจกันจนทำร้ายหลานเลยใช่ไหมคะ
ผมเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะครับผมจะไม่ขอพูดอะไรมากนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพยานครับ
ที่ลุงพลสงสัยนะคุณคุณลุงสบายใจบอกแค่ไหนแค่นั้นนะคะที่ลุงสงสัยเนี่ยคุณคุณลุงก็สงสัยคนใกล้ชิดคน คนในกันเองอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ผมไม่มีสิทธิ์ไปสงสัยคนในครอบครัว ผมพูดย้ำเสมอว่าการจะสงสัยใครเนี่ย หรือการจะ ไปสงสัยใครเนี่ย มันเป็นหน้าที่ของพ่อแม่น้องชมพู่เท่านั้น
ญาติคนอื่นไม่มีสิทธิ์ไปออกความคิดเห็นแทนเขาซึ่งเจ้าตัวเขาน่ะคนที่สูญเสียน่ะเป็นครอบครัวน้องชมพู่ไม่ใช่ครอบครัวผม
ถ้าสื่อทุกสื่อต้องการคำตอบจากผมว่าสงสัยใครบ้างเนี่ยผมตอบแทนพ่อแม่เขาไม่ได้
แล้วการที่คุณลุงพูดถึงความขัดแย้งที่จะพาไปถึงทำร้ายชมพู่เนี่ย คุณลุงจริงๆความหมายคุณลุงต้องการบอกอะไรบอกอะไรที่ชัดเจนคะ
ผมต้องการให้พ่อแม่น้องชมพู่น่ะ ออกมาเปิดใจเรื่องปมความขัดแย้งในครอบครัวเนี่ย มันเกิดจากใคร สังคม ที่เขาดูอยู่ ทุกคนที่ดูข่าวอยู่เนี่ย เขาอยากรู้ว่าปมความขัดแย้งน่ะ มันเกิดจากใคร อืม
ซึ่งเรื่องนี้คุณลุงคุณลุงก็รู้ใช่ไหมแต่อยากให้พ่อแม่ชมพู่เป็นคนพูด
รู้ครับมันเป็นเรื่องในครอบครัวแต่ต้องให้พ่อแม่เขาเปิดใจพูดไม่ใช่ผมพูดถ้าผมพูดมันจะเป็นการหมิ่นประมาทไหม
วันนี้ซึ่งผมวันนี้ผมได้พูดออกไปแล้วผ่านสื่อไปแล้วเพราะพ่อแม่เขาไม่ยอมกลับมาที่บ้าน
คุณลุงจริงคุณลุงอยากอยากนั่งคุยกับพ่อแม่ชมพู่กันแบบเหมือนกับคุยกันเองในครอบครัวพี่น้องแบบนี้ไหมคะ
ก็เห็นว่าพรุ่งนี้เขาจะกลับมาที่บ้านนะครับน่าจะมีโอกาสได้คุยกันครับ

ลุงตอนนี้เนี่ยคุณลุงก็ยังคุยกับคุณตาคุณยายของน้องชมพู่ได้ตามปกติถูกไหมคะ
ก็คุยครับคุณตาคุณยายเขาดีอยู่แล้วครับเขาไม่ได้มีอะไรมากมายกับพี่น้องแต่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ครับเป็นเสาหลักอยู่แล้ว
คุณลุงก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะก่อนที่คุณแม่คุณพ่อเขาจะออกเอ่อพูดผ่านสื่อว่ามีความสงสัยในตัวลุงพลเนี่ยนะคะได้เคยคุยกัน คุยกันเองก่อนไหมคะว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงเขาเคยมาถามไถ่รายละเอียดวันนั้น เกี่ยวกับ ไทม์ไลน์เกี่ยวกับว่าลำดับเวลาวันนั้นพี่ทำอะไรยังไงบ้างเนี่ยเคยได้คุยกันมาก่อนหน้านี้ไหมคะช่วงเกือบสองเดือนเนี้ยค่ะ ก็ไม่ไม่ได้คุยกันนะครับเรื่องไทม์ไลน์นะผมเชื่อว่าไท อ่า
สื่อกับไทม์ไลน์ที่ออกมาจากเจ้าหน้าที่นะครับ มันเป็นไทม์ไลน์ที่ เราเจาะจงเวลา เรื่องที่เกิดในแต่ละวัน การที่สื่อเขาออกมาอยู่ที่พื้นที่เนี่ย
เขาพยายามที่จะช่วยเหลือ ที่คลาย เรื่องต่างน่ะบางทีสื่อเขาก็อาจจะมีบ้าง
ที่ออกไปแบบจะให้ผมพูดว่ายังไงอะอาจจะเป็นนอกรู่บ้าง
แต่มันก็ต้องอยู่ที่ความจริงอะครับต้องมองที่ความจริงเท่านั้น
คือแสดงว่าคุณลุงไม่เคยคุยกับทางพ่อแม่น้องชมพู่มาก่อนเลยเรื่องนี้ใช่ไหมคะ ก็
เหมือนกับพ่อแม่เขาพูดนั่นแหละครับว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมไม่ขึ้นไปตอนที่อ่า
ผมกลับจากรายการหนึ่งที่ที่ผมมากรุงเทพอะครับ ค่ะค่ะ
หมายถึงว่าที่เขาสงสัยคุณลุงเนี่ยได้เคยคุยกันก่อนส่วนตัวไหมคะ
ไม่ไม่เคยคุยครับไม่เคยคุยว่าเขาจะสงสัยผมอ่า
ป้าแตนเคยคุยให้ลุงฟังไหมว่าน้องเนี่ย
ก็คือแม่น้องชมพู่เนี่ยมาคุยกับป้าแตนก่อนหน้านี้ว่าแบบเขาเขาสงสัยลุงนะ
หรือว่าเขาอยากให้ลุงอธิบายตรงนี้นะทำไมมันไม่ตรงกัน
คือเขาเคยคุยกันแบบพี่น้องไหมคะป้าแตนกับแม่ชมพู่เนี่ย
คือเอาอย่างนี้ครับคุณจอมขวัญ ผมเชื่อว่าพ่อแม่เขาก็อยาก อยากให้ผมพูดทุกอย่างนะครับ ค่ะลุง
เพื่อที่จะเคลียร์เรื่องไทม์ไลน์ผมเอาอย่างนี้นะครับ
พรุ่งนี้มีโอกาสผมจะคุยทุกอย่างเปิดใจทุกอย่างกับพ่อแม่น้องชมพู่เอง
ให้เขามาคุยต่อหน้าสื่อทุกอย่างมันจะจบลงด้วยดี
ผมเชื่อว่าพี่น้องน่ะยังไงมันก็ทิ้งกันไม่ได้
เดี๋ยวยังไงวันนี้ผมขอแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมจะต้องไปต่อดวงชะตาผมก่อน
เพราะว่าชะตาผมตัวนี้มันจะขาดอยู่แล้วครับมันเหลือแค่นิดเดียวครับ
ไม่ไม่เดี๋ยวถามนิดเดียวค่ะจะถามลุงแค่ว่าคือคุณลุงไม่คิดว่าควรจะคุยกันภายในครอบครัวเหรอคะ
คิดว่าต้องคุยผ่านสื่อเหรอคะ
คือยังไงอะถ้าคุยกันในครอบครัวน่ะเอาง่ายครับมันเหมือนการเล่นเกมอะไรบางอย่างไหม
อะนะสะกิดหน่อยนะอ่านิดๆหน่อยๆนะ อย่างนี้มันไม่ได้ครับสื่อสื่อตอนเนี้ยเขาจะโจมตีแม่น้องชมพู่
โจมตีผมก็แล้วแต่สื่อต้องรู้ว่าคนที่เขาดูข่าวเนี่ยเขาต้องรู้ว่าความจริงมันคืออะไร
ผมอยากให้คนทุกคนที่ดูสื่อดูข่าวเนี่ยถ้าใครก็แล้วแต่ที่เป็นพี่น้องกันเนี่ย
ถ้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ ควรจะออกมาชี้แจงทำให้ทุกอย่างมันกลับมาดีเหมือนเหมือนเดิม
ซึ่ง คุณลุงคิดได้ค่ะลุงสวัสดีค่ะ เอาแค่นี้ก่อนนะครับคุณจอมขวัญ ครับขอบพระคุณครับ